เมื่อวานนี้เจอน้องยายาค่ะแบ๊วมากสุดค่ะ

แต่เอาไว้อัพเกี่ยวกับการช่วยเหลือเด็กต่างมากมาย
ถ้าใครเข้าไปดูแต่ปรากฏมีภาพดังกล่าวเกิดขึ้น

ถ่ายเล่นส่วนตัวมากเลยนะ ใช่ลงแป๊บเดียวแล้วก็รีบลบ
แต่แฟนคลับแคปทันก็เลยไปถามนะคะ

เห็นบอกว่าจัดชุดให้กันเลยนะให้พี่แบร์หล่อ
ชุดคู่ด้วยกันด้วยอะไรด้วยนะคะ

เสื้อผ้าชุดคู่เยอะเหมือนกันนะครับ

เพราะว่ามันน่ารักดี
อยากมีโมเมนต์แบบนี้

ก็หนูบอกว่าเดี๋ยวแพ็คกระเป๋าให้นะ

บังคับไปในตัวว่าต้องใส่เสื้อผ้าที่แพ็คไปให้ค่ะ

เป็นไงพอพอได้ต้องใส่ชุดแบบที่เราจัดไว้ให้เขาเขา ดูดีค่ะหล่อทุ
วันเลย

ค่ะ happy มากๆค่ะก็เอ่อ
เป็นแบบทริปแรกที่ได้ไปแบบว่าไป

ถึงจะเป็นรูปที่แบบนิ้วลั่นโดยไม่ตั้งใจ

ลั่นบ่อยเลยจะดีมากเลย

ฉันยังไม่เคยจัดกระเป๋าให้แฟนเลยนะ

ตายแล้วพูดอะไรออกไป โป๊ะลั่นอีกแล้ว